คุณผู้ชมคะมาดูกรณีตำรวจสังกัดของ หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่ก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงใส่บ้านพักของเพื่อนบ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ
ทำให้เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหาย

ได้เข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่สถานีตำรวจนครบานบางบอน
เพื่อให้เอาผิดกับนายตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งที่ก่อเหตุค่ะ
นายธวัฒน์เอี่ยมสะอาดและนายรังสรรค์นวลน้อม
พร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตำรวจนครบานบางบอนเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนะคะ
เพราะว่าถูกจ่าสิบตำรวจสมศักดิ์เดชทรัพย์
สังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้า
ใช้ปืนยิงใส่บ้านพักเป็นเหตุทำให้นายธวัฒน์
และนายรังสรรค์ถูกกระสุนปืนเข้าที่แขนซ้าย
และต้นขาซ้ายได้รับบาดเจ็บ
นายธวัฒน์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่จัดพิธีไหว้ครูประจำปีที่บ้าน
บ้านเลขที่ สี่สิบสาม ถนนบางบอน แขวงและเขตบางบอน
มีคนร่วมพิธีกันประมาณห้าสิบคนนะคะ
จ่าสิบตำรวจสมศักดิ์คู่กรณีก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละค่ะ
รู้จักกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ว่าระยะหลังมีปัญหากันเรื่องที่ดินเรื่องของหนี้สิน

ช่วงเกิดเหตุระหว่างผู้ร่วมงานกำลังนั่งรับประทานอาหารกัน
หลังเสร็จพิธีจ่าสิบตำรวจสมศักดิ์ขับรถยนต์มาจอดข้างบ้าน
จากนั้นลงจากรถใช้ปืนยิงเข้าไปในบ้านสี่นัด
ทำให้กระสุนถูกตัวเองและถูกนายรังสรรค์จนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นมีตำรวจยศร้อยตำรวจรีสังกัด หนึ่งเก้า
พร้อมบุคคลที่อ้างตัวเองว่าเป็นเสนาธิการทหาร
บอกว่าชื่อเสนัยไปหาที่บ้าน
เจรจาบอกว่าจะจ่ายค่าทำขวัญให้ค่าทำแผลเท่าไหร่ยังไง
แต่เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายก็บอกว่าไม่เอาปฏิเสธไม่เจรจาจะดำเนินคดีตามกฎหมายดีกว่า
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางบอนก็ยืนยันค่ะว่าคดีนี้จะไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอน
หลังเกิดเหตุสอบปากคำพยานไปแล้วสามปาก
ล่าสุดเตรียมออกหมายเรียกจ่าสิบตำรวจสมศักดิ์มาสอบปากคำเพื่อแจ้งข้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ถ้าไม่มาพบก็จะมีการออกหมายจับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ